หมอปลาลงพื้นที่แล้วนะคะหมอปลาบุกช่วยลุงกอก

ขุดจอมปลวกทำจิตเพี้ยนจำได้ไหมลุงกอกที่บอกว่าไม่อาบน้ำมาสี่ปี
ไปเจออาถรรพ์หลังจากที่ไปขุดจอมปลวกแล้วไม่ได้มีการขออนุญาตก่อน
แล้วก็หลังจากนั้นก็นิ่งไม่คุยกับใครเก็บเงียบเก็บตัวเงียบ
แล้วก็ไม่อาบน้ำมาสี่ปีนะคะล่าสุดหมอปลาไปแล้ว
หมอปลาไปหาลุงกอกแล้วนี่คือสภาพของลุงกอกแล้วก็บ้านของแกนะคะครับครับ
คุณผู้ชมตรงนี้คือพื้นที่อำเภอโกสัมภีร์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
คืออย่างที่บอกไปค่ะก่อนหน้านี้ลุงกอกเนี่ยดูเหมือนว่า ทุกอย่างเหมือนปกตินะ
ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ไปขุดจอมปลวกเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเป็นคนสติดีคนหนึ่ง
ทำงานรับจ้างทั่วไปแต่พอมาวันหนึ่งเนี่ยไปขุดจอมปลวกเก่า
เก่าแก่อายุกว่าสิบปีข้างบ้านเนี่ยแกไปขุดทิ้งเลย
เพราะแกบอกว่าต้องการเคลียร์พื้นที่สร้างบ้าน
นี่เราจำลองให้ดูว่าตอนไปไปขุดจอมปลวก ใช่ใช่
แล้วที่สำคัญเนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงนี้คือ
ไม่ได้ทำพิธีขอขมาก่อนที่จะมีการขุด
พอขุดเสร็จแล้วปุ๊บแกก็กลับไปนอนพักตามปกติ
พอวันรุ่งขึ้นเท่านั้นแหละค่ะจู่แกหลอนอะไรไม่รู้ว่า
วิ่งออกจากบ้านเลยญาติต้องไปตามตัวกลับมาค่ะ
นับตั้งแต่นั้นมาลุงก่อกลายเป็นคนละคนเลย
จากคนสติปกตินะกลายเป็นคนที่ไม่พูดไม่จากับใคร
อาบน้ำใช้ชีวิตอยู่แต่ในเพลิงสังกษีตรงนี้
ไม่มีหมอนไม่มีผ้าห่มเวลาหิวก็จะเคาะถ้วยเคาะช้อน
หิวก็จะเคาะถ้วยเคาะช้อนเพื่อให้ญาตินำอาหารมาส่งให้
แล้วลุงกอกแกเลือกนะของไม่ร้อนแกไม่ทาน
จะทานเฉพาะของร้อนเท่านั้น ญาติก็เลยเชื่อว่านี่แหละ ครับ
น่าจะเจออาถรรพ์จอมปลวกเล่นงานแน่นอน
เพราะฉะนั้นก็เลยมีการร้องขอไปที่หมอปลา
นี่คือจุดเริ่มต้นนะคะหมอปลามา พร้อมกับทีมงาน
ไปที่บ้านของลุงกอกสิ่งแรกที่หมอปลาทำคืออะไรคะ ครับ
ให้กู้ภัยช่วยกันอุ้มลุงออกมาจากเพลิงสังกษี
ตรงนี้เนี่ยแกไม่ยอมลงมา
ขัดขืน โอ้เนี่ยเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ จะเอาแกไปไหนอะ
พาไปอาบน้ำ อ๋อก็ต้องสี่ปี จะอาบเหรอ
แกจะยอม ไม่ยอมนี่ไงถึงไม่ยอมไง
พยายามขัดขืนแต่คือลุงกอกแกร่างแกก็เล็กอะนะคะ
สู้แรงของทีมงานไม่ได้สุดท้ายแล้วนั่นพาไปตรงสังกษีตรงนั้น
ค่ะ ไปจับลุงกอกอาบน้ำ อืม
พี่กอบอยู่เฉยเฉย เอาถอดเสื้อ พี่กอบพี่กอบเชื่อดิอาบอาบอาบน้ำก่อน นั่งเฉยนั่งเฉยถอดเสื้อครับถอดเสื้อ อ่าอ่าอ่า ใส่ไว้เนาะ โอเค ไม่ได้ พี่พี่พี่พี่หลับตาหลับตาหลับตา เชื่อผมพี่เชื่อผมอะพี่เอามือมาเอามือเอามือเอามือมาพี่ ตาเดี๋ยวเข้าตา พี่เอามือมามือมามือมาพี่นั่งเฉยโอเคโอเค ไม่อาบน้ำสี่
ปีหมอปลากับพี่กู้ภัยอาบให้เลยเหรอโอ้สุดยอดพี่ นี่ค่ะแล้วสุดท้ายแกก็อาบนะลุงกอกแกก็อาบ
นะคะ ใช่หลังจากอาบน้ำเสร็จก็ต้องมีการ หนาวอยู่เหมือนกันนะ
แต่งตัวถูกไหมหมอปลาให้ทีมงานเนี่ยแต่งตัวให้
กับลุงกอกด้วยเสื้อผ้าชุดใหม่นี่เรียบร้อย
แล้วแล้วอุ้มลุงกอกไปที่บ้านแม่ของลุงกอกค่ะ
จากตรงนี้ไปสักประมาณสองร้อยเมตร

นานกว่าสี่ปีนี่จังหวะที่อุ้มไปหาแม่นะคะ
ตอนที่พบกัน ลุงกอก นิ่ง นิ่ง ตอนนี้ ดีใจไหม เอ้าเหรอ

ลุงกอกเนี่ยอยู่กับครอบครัวไปก่อนนะครับเพราะเชื่อว่า

นะคะ แล้วหมอปลา สรุปแล้วเกี่ยว

เพราะว่า ก็เชื่อ

ไปขโมยของวัดไปขโมย

เคียวอะไรไม่รู้ด้วยเนี่ย ค่ะนี่แหละ
หมอปลาเชื่อว่าไม่เกี่ยวกับจอมปลวกนะครับ
ที่ลุงกอกแกไปทำร้ายนะคะ ครับ